ไทยรัฐช่วยด้วย
น้ำมันมีดินไงป้า มันมากับน้ำ เนี่ยเห็นไหมพี่มันเป็นเหมือนเศษ ใช่ ไม่ถึงนาทีเลย ชาวบ้านหมู่ที่หกตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐช่วยด้วย
ใช้น้ำประปาสีดำขุ่นมานานหลายปี ล่าสุดน้ำประปายังไหลออกมาเป็นสีเหลืองขุ่นอีกทำให้ไม่สามารถใช้ล้างถ้วยล้างชามหรือ
ใช้งานได้เลย นางสาวธิดาพรติกซาเล่าว่าอาศัยอยู่ที่นี่มาสองปีแล้ว น้ำประปามีเศษดินบ้าง
น้ำทิ้งไว้ทั้งวันก็ยังเป็นสีดำยิ่งช่วงนี้น้ำเป็นสีเหลืองขุ่นรวมถึงมีเศษดินปนมาด้วย
ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายต่อหลายครั้ง
แต่ยังคงเหมือนเดิมไม่มีการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม

ช่วงสองปีนี้นะหนักหน่อยสองสองปีนี้หนักหน่อยแดงมีกลิ่นเป็นสีดำเปิดออกมาทั้งวันเปิดทิ้งไว้ก็ยังเป็นสีดำอย่างเงี้ย
ทั้งนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน
ได้มีน้ำปลาปลาดีใช้แบบคนอื่นเขาสักที